เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนขับรถเป็นโชเฟอร์รถบัส

แต่การเสียชีวิตเนี่ยมันก็ดูเป็นปริศนานะ

บอกเจ้าของที่เป็นเจ้าของรถบัสหรือว่าเป็นเจ้านายเนี่ยว่า ตัวเองท้องเสียอยาก พักหน่อย ครับผม

แล้วกลายเป็นว่าปรากฏตายเลย
จากที่บอกขอพักสักพักนึงเดี๋ยวตอนเย็นจะไปรับส่งพนักงานให้

ผู้เสียชีวิตคนนี้ชื่อนายสรพงษ์จันแจ่มค่ะอายุสี่สิบสี่ปี
เขาเป็นโชเฟอร์รถบัตรรับส่งพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
สภาพเนี่ยนอนตัวแข็งเกร็งแล้วค่ะ
ใส่เสื้อกีฬาสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลรองเท้าแตะสีดำ
เสียชีวิตอยู่ตรงเนี่ยเหมือนทางขึ้นรถบัตรเลย
รถบัตรคันนี้สีน้ำเงินป้ายทะเบียนอุบลราชธานี
จอดอยู่ตรงบริเวณริมคลองเจริญราษฎร์นะคะที่อำเภอบางเสาธงสมุทรปราการ
เจ้าของร้านขายน้ำที่เขาอยู่ตรงบริเวณรถบัตรจอดอยู่เล่าว่า
เห็นรถบัตรคันนี้จอดตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เธอเองจะคิดว่าเอ๊ะรถคงเสียไม่ได้คิดอะไร
ตอนบ่ายเอ้าเอ๊ะทำไมเหมือนกับคนขับโชเฟอร์
เขาอยู่ข้างประตูหน้าของรถบัตร
ก็ยังคิดเลยว่าหรือว่าเขาไปซ่อมรถ

แต่เริ่มเอกใจทำไมนอนอยู่ท่าเดิมนานจัง
โทรแจ้งกู้ชีพมาตรวจสอบปรากฏกลายเป็นศพไปแล้วค่ะ
เนี่ยเจ้าของร้านขายน้ำอยู่ตอนนั้นก็ตกใจนะคะ
ยังคิดว่าลงไปซ่อมรถปรากฏนอนตายซะแล้ว
ส่วนเจ้าของรถบัตรค่ะก็เหมือนกับเป็นเจ้านายของคนโชเฟอร์รายนี้
เสียชีวิตคุณจิรพรคันธจันทร์อายุสี่สิบสาม
คุณจิรพรบอกแบบนี้นายสรพงศ์เป็นโชเฟอร์ของบริษัท
โทรมาลาป่วยกับเธอบอกว่าท้องเสียนะพี่เดี๋ยวหยุดงานก่อน
ผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงโทรมาอีกบอกอาการดีขึ้นแล้ว
แต่เดี๋ยวขอพักอีกหน่อยเดี๋ยวตอนเย็นคงจะไปรับส่งพนักงานได้นะ
ด้วยความเป็นห่วงตอนเที่ยงก็เลยลองโทรไปหาประมาณสองครั้ง
จะดูว่าเป็นยังไงดีขึ้นหรือยัง
ปรากฏนายสรพงษ์ไม่รับสายนะคะก่อนจะมีคนมาแจ้งว่า
โชเฟอร์เสียชีวิตแล้วตกใจมากอยู่ลบบุรีค่ะ
รีบเดินทางกลับมาที่สมุทรปราการมาดูทันที
แล้วนิสัยส่วนตัวของโชเฟอร์นายสรพงศ์เนี่ยเป็นคนหวงของ
บอกแบบนี้ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับรถบัตรแล้วก็ของในรถ
ก็เลยมาจุดทูปบอกกล่าวเพราะมันต้องมีการเก็บของใช้ส่วนตัว
ของคนตายออกจากรถบัตรคืนให้ญาติเสียใจมากไม่คิดว่าทำไม
แค่บอกว่าป่วยท้องเสียจะกลายมาเป็นศพทีนี้เราต้องไปถาม
พ่อของคนตายหน่อย คุณสมชายจันแจ่มอายุเจ็ดสิบห้าเป็นพ่อของ ครับ
นายสรพงศ์พ่อบอกลูกชายมีโรคประจำตัว ป่วยเป็นตับแข็งค่ะคุณ อะไรฮะ
จริงก่อนหน้านี้เคยรักษาจนดีขึ้นแล้วนะครอบครัวเนี่ยเคยเตือน
ตลอดนี่เป็นตับแข็งอย่าไปกินเหล้า แต่ลูกชายไม่ยอมฟังแล้วกลับไป
ดื่มเหล้ามาอีกประมาณห้าหกเดือนสุดท้ายมาตายแบบนี้จนได้
ครอบครัวก็ไม่ติดใจหาสาเหตุการตายหรอก อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องท้องเสียนะโรคตับแข็ง
สีส้มวางอยู่ใกล้กับศพของคนตายด้วยก็ไม่ได้มีร่องรอยของการถูก

ก็สันนิษฐานแบบนี้ว่านายสรพงศ์คนตาย
น่าจะมีอาการป่วยจากโรคประจำตัวกำเริบ

เมื่อเสียชีวิตแล้วก็ต้องส่งศพไปชนสูตร

ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สมุทรปราการ
แล้วก็ต้องตรวจสอบนะในกระติกน้ำสีแดงที่เห็นเมื่อสักครู่
ส้มแดงข้างศพ บรรจุน้ำอะไรไว้บ้าง
จะมีเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์หรือเปล่านะครับ